ทุกต้นเดือนกับกลางเดือนเราก็จะสัญหาวิถีชีวิตชาวบ้านมาให้ท่านชม

ส่วนเรื่องหวยออกก็อีกเรื่องหนึ่งนะไม่เกี่ยวกันอันนี้

คืออย่าไปปฏิเสธเลยว่าชีวิตของชาวบ้านในสังคมของไทยมันก็มีเรื่องแบบนี้นี่แหละ
การเสาะหาเลขเด็ดเลขดังเอาไปแทงสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไปซื้อหวยเนี่ยนะ

ใช่ก็ฝันกันไป

ถ้ายังเชื่อใจเราก็ไปกับเราครับ
เพราะว่านี่ครับนี่คือที่พัทธลุงครับ
วัดท่าควายหมู่ห้าตะบนโคกม่วงอำเภอเขาชัยสน
วันนี้ชาวบ้านก็เอาแป้งไปทาไปถูกันนะครับ
ไปขอโชคลาภจากไม้ตะเคียนทองนะฮะ
หลังจากที่มีเจ้าของที่ดินในแถวพื้นที่
เขาไปขุดเจอไม้ตะเคียนทองนะครับ
ก็เลยร่วมกับชาวบ้านนำมาไว้ที่วัดท่าควายนะฮะ
คนที่เป็นเจ้าของที่ดินที่เจอไม้ตะเคียนทอง

ก็จะไปทำเป็นบ่อจำหน่ายพันธุ์ปลา

ตอนที่รถแบ็คโฮลขุดปรับพื้นที่ไปเจอต่อไม้
ก็เลยขุดเอามาวางบนถนน

บอกว่าไม้ที่เจอเนี่ยเป็นไม้ตะเคียนทองนะ
เป็นที่อาศัยของเจ้าแม่ตะเคียน
ขอให้นำไปไว้ที่วัดท่าควาย
ชาวบ้านทราบข่าวก็เลยมาขอโชคขอลาบกันนะครับ
ชาวบ้านที่มาขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียนทอง
บอกว่าตอนที่กำลังขอกันอยู่เนี่ย
มีชายอ้างเป็นร่างทรงเจ้าแม่ตะเคียนทอง

บอกว่าอาศัยอยู่กับไม้ตะเคียนที่ฝังอยู่ใต้ดิน
นานถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม ปี

แต่พอเจ้าของที่ดินเขาจะปรับที่
แต่ก็มีความผูกพันมีบุญวาสนากันมาแต่ชาติปางก่อน

ชาวบ้านก็เลยพามาไว้ที่วัดกัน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

ต่อกันเลยดีกว่าค่ะที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
นักเสี่ยงโชคก็ไปที่วัดหาเลขเด็ด
โอ่งน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าขลังมากนะคะ

ก็ไปซื้อเลขนั้นตามนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ต้องค้างภาพนั้นอ้าวแค่นี้เหรอ
คุณเขียนมาสอนใจร้ายมาก

คักค่ะคนก็ไปกราบไหว้นะคะพระเงินพระทอง
ปิดทองพระเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็ไปที่หุ่นตาทองงิ้วรายไปขอเลขนะคะ
ก็เสี่ยงเซียมสี่ก็ไปจ้องในโอ่งน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ล่ะค่ะ
น้ำตาเทียนที่หยดเอาไว้เนี่ยเป็นเลขอะไรบ้าง
แล้วก็ถ่ายรูปไปหาซื้อตามนั้น
บางคนก็เอาหมวกเอาผ้าขาวม้าเอานาฬิกาไปถวายนะคะ
นี่เห็นไหมทีมงานเราใจดี

เราหยุดไว้สักครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่าข่าวกันใหม่ พอแล้ว

ไปชัยนาธครับชัยนาธเนี่ยมีจุดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล

อยู่ที่หน้าแบงค์กรุงไทยสาขาเมืองชัยนาธนะครับ
วันนี้ก็มีประชาชนมาซื้อกันเยอะนะครับ
เพราะว่าที่มาเนี่ยส่วนมากจองเลขไว้ด้วยนะ

บอกว่ามีเลขเด็ดที่ตามหาอย่างเช่น
เลขเด็ดของแม่จำเนียนที่โด่งดังในโลกโซเชียลนะครับ
ที่ว่ากันว่าให้ตรงถูกเป๊ะมาหกงวดติดต่อกันแล้ว
งวดที่จะออกพรุ่งนี้เนี่ยบอกแม่จำเนียนให้ไว้คือสี่สาม
ส่วนเลขของพุ่มพวงดวงจันทร์ก็คือเลขครบยี่สิบหกปีการเสียชีวิต
แม่พึ่งนี่เสียชีวิตสิบสามมิถุนายนสองห้า
อันนี้ก็เกลี้ยงแผงนะครับ แล้วก็เลขทะเบียนของ นายกรัฐมนตรีที่นำครม. ไปกราบ
หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงพระอารามหลวงที่จังหวัดพิจิตรตอนไปประชุมครมสัญจร
หมายเลขทะเบียน เก้าสามสามสาม กับอีกคันหนึ่งทะเบียน
นี่หมดแผลงเลยนะสี่สี่สี่สี่นี่ยังหมดเลย
ยังมีอีกค่ะใช่ค่ะอันนี้เด็ดเลย
เป็นตัวเงินตัวทองค่ะหรือว่าพูดให้ถูกต้องตามหลักภาษาคือตัวเฮียค่ะ ครับ
และตัวใหญ่มากตัวอ้วนเชียวค่ะไปดูลายบนตัวมันนะ
ขวดน้ำเปล่าน้ำแดงตุ๊กตารูปสัตว์นี่ไง
เส้นไหว้เส้นไหว้ตัวเฮียเนี่ยเหรอ ใช่
ใช่คนก็คือฮาถ่ายรูปกันใหญ่เลยค่ะ
พอไปดูใกล้เนี่ยบางคนโหยจุดทูบจุดเทียนไหว้เลยนะ

เพราะมันตัวใหญ่แล้วลายบนตัวมันตีเป็นเลขได้

คลิปนี้แชร์อยู่ในเฟซบุ๊คไปดูในเฟซบุ๊คได้ค่ะ

คือชาวบ้านบอกว่าเจ้าพ่อเนี่ยเข้าสิงตัวเงินตัวทองเพื่อมาให้โชคลาภ
คนก็เลยพากันไปไหว้เพราะว่าเจ้าตัวเงินตัวทองนี้มันก็มานอนอาบแดดอยู่แบบนี้ค่ะ

คือที่ไปแชร์ในเฟซบุ๊คของพระมหาภัยวันเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก
ท่านเอามาแชร์เพื่อให้เห็นว่าเออเนี่ยเดี๋ยวนี้คนเขาก็ กราบไหว้กันขนาดนี้แล้วหรือ ไม่ใช่ว่าท่านเอาไปแชร์แล้วท่านให้ให้ไปดูอะไรอย่างนี้นะ อืม ไหว้ตัวใช่ เกี่ยวกับตีเลขนะแต่แค่เล่าที่มาที่ไป
เป็นความเชื่อนะวิถีชีวิตชาวบ้านนะฮะ แต่มันก็ตัวใหญ่จริงแล้วก็เนี่ยมานอนอยู่แบบนี้ ก็แปลกแปลกดีค่ะ